คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้ค่ะเราตามความคืบหน้าให้นะคะ
มีคนร้ายคาดว่าไม่ต่ำกว่าสองคนนะคะ
ขับรถเก่งไปแล้วก็ไปบุกยิงผู้ชายคนนึงถึงที่บ้าน

ทีนี้ค่ะน้องชายของผู้ตายบอกว่าคนที่มายิงเนี่ยนะ
ได้ยินว่าเขาอ้างตัวว่าเป็นตำรวจภาคแปด
แล้วก็กระหน่ำยิงใส่แล้วก็ขับรถหนีไป
ทีนี้ก็ต้องตรวจสอบว่าเป็นตำรวจจริงหรือเปล่า
ทำไมถึงอ้างตัวแบบนั้นแล้วก็สาเหตุที่มาก่อเหตุคืออะไรนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่หนึ่งทับห้าสิบหกหมู่เก้า
อำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่เอง
ตำรวจสพคลองท่อมได้รับแจ้งว่ามีคนถูกยิงสองราย
ก็เลยเข้าไปตรวจสอบนะคะเป็นบ้านปูนชั้นเดียวค่ะ
โถงที่ติดกับประตูเนี่ยนะโอ้โหกองเลือดกองเบอร์เรอเลยนะคะ
หน้าบ้านมีปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรตกอยู่หกปลอก
ปลอกกระสุนปืนลูกซองเบอร์สิบสองตกอยู่สามปลอก
กระสุนปืนลูกซองยังไม่ได้ยิงอีกหนึ่งนัดตกอยู่ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานคนถูกยิงคือ
นายนาธีอร่ามฉิมอายุสี่สิบเอ็ดปีเขาก็มีอาชีพทำสวนนะคะ
นายนาธีเนี่ยบาดเจ็บสาหัสแต่ว่าสุดท้ายเสียชีวิต
ส่วนอีกคนชื่อว่านายนาคินเรืองชูอายุสามสิบเอ็ดปีก็ทำสวนเหมือนกัน
คนนี้ถูกยิงเข้าที่มือบาดเจ็บเล็กน้อยก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
จากการสอบสวนน้องชายของผู้ตายเขาอยู่ในบ้านขณะเกิดเหตุเลยนะ
นายนิวัฒน์อร่ามฉิมอายุสามสิบเก้าปีเขาบอกเขาเห็นเลย
เขาเล่าให้ฟังว่าเขานอนอยู่ในห้องนะคะ
ตัวผู้ตายเนี่ยกลับมาจากขับรถไปส่งแฟนสาวที่ทำงานในตัวเมืองกระบี่
นายนาคินซึ่งเป็นเพื่อนกันก็เดินมาเดินทางมาหาที่บ้าน
ก็นั่งคุยกันอยู่ตรงจุดเกิดเหตุนะคะเขานั่งคุยกันอยู่แบบนี้เป็นปกติทุกวัน
คาดว่าไม่ต่ำกว่าสองคนนะคะมาในรถคันนี้

มือปืนลงมาจากรถแล้วก็เดินปรีไปที่หน้าบ้านเลยนะคะ
นายนิวัฒน์บอกว่าได้ยินเสียงมือปืนเขาอ้างว่าเขาเป็นตำรวจจากภาคแปด
แล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดเลยค่ะ
นายนิวัฒน์บอกว่าตัวเองอยู่ในบ้านก็รีบวิ่งออกมาดู
พบว่าพี่ชายนอนจมกองเลือดอยู่หน้าบ้าน
นายนาคินก็วิ่งหนีไปหลังบ้าน
คนร้ายพากันขึ้นรถเก่งแล้วก็ขับรถหลบหนีไป
ตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจภาคแปด แล้วก็ พอเห็นว่ามีคนอยู่ในบ้านก็
ผมเนี่ยผมได้ยินเสียงปืนอีกประมาณห้าถึงหกนัดนอนจมกอง
เลือดอยู่ตรงเนี้ยผมเปิดประตูห้องออกมาเนี่ยเห็น รถมิตซูมิ
ผมก็ตอนนั้นไม่ใส่ใส่แต่กางเกงในเลยครับเสื้อตัวหนึ่งก็วิ่งตามรถไป
ที่แรกก็ทำท่าอีแตะเบรกจอดนะครับ แต่ก็ไม่จอดแล้วก็เหยียบเลี้ยวซ้ายไปนะครับมัน
ครับก็ไม่ได้ใช้ความเร็วอะไรมาก

แล้วน่าจะขับตามผู้ตายมาจากในตัวเมือง
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่บอกว่าไม่น่าจะใช่นะคะน่าจะเป็นการกล่าวอ้าง เบื้องเบื้องเบื้องต้นนี้ก็มีหลายประเด็นนะเพราะว่าทางพยาน
หรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องก็ยังให้การหลายประเด็นในในเรื่องสาเหตุที่เกิดขึ้นนะครับ ตอนนี้ต้องรอรวบรวมพยานหลักฐานนิดนึงนะครับ เพื่อไม่ให้เสียรูปคดี จากการซักถามพยานที่ดูแลวเขาก็บอกแล้วลักษณะไม่ใช่ตำรวจแต่เป็นการอ้าง เป็นการอ้างนะครับ ว่าถืออาวุธปืนมาก็เขารู้แล้วพอรู้ตัวจะจะหลบหนีก็ถูกยิงนะแต่เบื้องต้นนี้คงไม่ใช่เป็นการอ้างเนื่องจากถืออาวุธมา
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่บอกว่าจะทำการสืบสวนอย่างละเอียดเพิ่มเติมนะคะ
สั่งให้ชุดสืบสวนตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายใช้หลบหนี
เพื่อตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีนะคะ